คุณผู้ชมคะส่วนเรื่องนี้เป็นคดีใหญ่
ที่ต้องบอกว่าเป็นคดีใหญ่ก็เพราะว่ามูลค่าความเสียหายเป็นหลักพันล้านบาท

ผู้เสียหายหลายพันคนนะคะ
คดีนี้เนี่ยหลังจากที่กองปราบได้มีการแถลงเมื่อวาน
เป็นเรื่องของการช่อกงประชาชน
เขาทำกันเป็นขบวนการมีหลากหลายรูปแบบ
แล้วก็ยังมีคนที่เป็นหัวหน้าขบวนการยังคงหลบหนีอยู่
แล้วคนที่เป็นหัวหน้าขบวนการโอ้โหเป็น
เคยมาออกรายการถามตรงคุณจอมขวัญ
แล้วก็เป็นคนที่ถูกพูดถึงเยอะมาก
นายประสิทธิ์เจียวกกเคยถูกพูดถึงว่านายประสิทธิ์คนนี้
จนถึงขั้นที่เชิญมาออกรายการ
มาออกรายการถามตรงกับคุณจอมขวัญมาถามประเด็นนี้แหละ
เขาเป็นอาจารย์เขาเป็นอาจารย์สอนทหารให้ใช้โซเชียลมีเดีย
ให้มีความรู้สอนเสร็จเขาจะเอาไปทำอะไรต่อ
แต่เรื่องของการเป็นหัวหน้าขบวนการในการช่อกงประชาชน
อันนี้ต้องขยายผลต่อเพิ่มนะคะ
สนที่กำลังกันตรวจค้นเป้าหมายเก้าจุด
กรุงเทพและปริมณฑลจับผู้ต้องหาเครือข่ายที่เขาหลอกลวงประชาชน
สี่คนนะคะออกหมายจับไปหก จับได้สี่เป็นหมายจับของสารอาญา
ข้อหาช่อกงประชาชน ข้อหาร่วมกันกู้ยืมเงินที่เป็นการช่อกงประชาชน
ทีนี้ค่ะมีใครบ้างเดี๋ยวเราดูเลยนะคะ
อมราพรวิเศษสุขอายุสามสิบสี่ปีแพทย์โรงพยาบาลแห่งหนึ่งในจังหวัดนครราชสีมา
คนนี้เป็นประธานโครงการเที่ยวเพื่อชาติ ณัฐวรรณ อุตมะปรากรมอายุ สามสิบ
สิริมานวรัฐอายุ สามสิบเจ็ด กิติวัฒน์อ่วมอารีอายุ สี่
ยังหนีอยู่สองค่ะ ซึ่งก็คือนายประสิทธิ์เจียวกกด้วยนะคะ
หนึ่งในสองที่หนีอายุสี่สิบห้าประธานโครงการคืนคุณแผ่นดิน
เหมือนกับเป็นหัวหน้าขบวนการด้วยซ้ำตามที่ตำรวจแถลงนะคะ
นายกิติศักดิ์เย็นนานนท์อายุห้าสิบห้ารองประธานกรรมการบริษัทในเครือ
นี่ก็ยังหลบหนีนะคะหลบหนีอยู่สองตามที่ขึ้นอยู่หน้าจอตอนนี้
ทีนี้ค่ะเจ้าหน้าที่กำลังกระจายกำลังลงพื้นที่สืบหาเบาะแสที่ซ่อนตัวของผู้ต้องหาสองคนนี้
เชื่อว่ายังอยู่ในประเทศไทยยังไม่ได้หลบหนีไปต่างประเทศ
แล้วสำคัญมากต้องไปดูเส้นทางการเงินค่ะ เชื่อมโยงทางการเงินอะไรยังไงบ้าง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
ข่ายนี้ค่ะเขาลักษณะการก่อเหตุมันเป็นแบบนี้คุณผู้ชมเขาทำกันเป็นขบวนการจริง
ตั้งบริษัทขึ้นมาหลายแห่งเลยนะคะลักษณะเป็นเครือข่ายใหญ่แล้วก็หลอกชวนผู้เสีย
หายที่เป็นนักลงทุนนะคะให้เอาเงินมาร่วมลงทุนหลายรูปแบบมากก็จะคล้ายกับ
เดิมก็จะอ้างว่าได้รับผลตอบแทนสูงนะ
ช่วงแรกก็ได้รับผลตอบแทนสูงจริง
เหยื่อก็ตายใจลงทุนเพิ่มเรื่อย
พอลงทุนเพิ่มทีนี้แหละเริ่มไม่ได้เงินคืนตามตกลงแล้วนะคะ
คนที่หลงเชื่อผู้เสียหายเป็นพันคนจริงคุณผู้ชม

เขาก็รวมตัวกันแจ้งความค่ะมูลค่าความเสียหายสูงขนาดนี้
ก็เลยต้องมีการตั้งคณะทำงานนะคะ
กองปราบทั้งปอศทั้งปอท
เร่งสอบสวนคลี่คลายคดีนี้
แล้วก็อย่างที่บอกไปออกหมายจับไปหกคน

รูปแบบของขบวนการนี้เขาทำกันยังไง
หลักเป็นแบบนี้มีห้ารูปแบบค่ะ
บริษัทท่องเที่ยวค่ะ ชวนผู้เสียหายให้มาซื้อแพ็กเกจทัวร์ แต่ไม่ได้มีการจัดการท่องเที่ยวอะไรเลยนะคะ รูปแบบที่สอง ชวนให้เอาเงินมาลงทุนในรูปแบบสหกรณ์ค่ะ
อ้างว่าได้ปันผลสูงนะแต่สุดท้ายไม่มีปันผลให้
รูปแบบที่สามนะคะชวนลงทุนซื้อขายสินค้าแบรนด์เนมออนไลน์
จากบริษัทในเครือที่ผู้ต้องหาปล่อยให้เช่า
กลุ่มผู้ต้องหาก็จะอ้างว่าบริหารจัดการค่าตอบแทนให้หมดเลย
แต่ผู้เสียหายคือไม่ได้เห็นสินค้าไม่ได้จับสินค้าจริงด้วยซ้ำ
รูปแบบที่สี่ชวนให้เอาเงินสดหรือทองคำมาร่วมเป็นกองทุนส่วนตัวของกลุ่มผู้ต้องหา
แล้วก็อ้างว่าทุกยี่สิบเอ็ดวันจะได้เงินคืนร้อยละ เก้าจุดห้า ของเงินลงทุน
ลงทุนมากก็ได้คืนมากอ้างแบบนี้
รูปแบบที่ห้าชวนให้ลงทุนซื้อทองคำจากร้านขายทองทั่วไป
แล้วเอาทองคำพร้อมใบเสร็จมาลงทุนตามโปรโมชั่นของบริษัท
การลงทุนคำนวณจากราคาทองคำที่ระบุในใบเสร็จ
ผู้ลงทุนได้รับผลกำไรตอบแทนร้อยละ สี่สิบสามจุดห้า ของเงินลงทุน
เยอะมากนะคะอ้างว่าจะให้เยอะขนาดนี้แล้วบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวแบ่งจ่ายกำไรเป็นสองงวดนะ
แล้วก็แบ่งจ่ายคืนเงินต้นด้วยรวมเป็นสิบงวดนะ
คนก็หลงเชื่อคือลงทุนมากก็ได้ผลตอบแทนมาก
คนก็หลงเชื่อมูลค่าความเสียหายก็เลยสูงมากเป็นหลักพันล้านบาทนะคะ
ทีนี้หลายคนอาจจะยังไม่แน่ใจว่าเอ๊ะชื่อประสิทธิ์เจียวกกนี่เขาเป็นใครยังไงแบบไหน
คุณผู้ชมข้อมูลเยอะมากนะเยอะค่ะ
แล้วข้อมูลออกมาในทิศทางที่ว่าเป็นบุคคลที่น่าเชื่อถือมาก
มีการอธิบายเป็นคนแบบเป็นคนช่วยเหลือสังคมต่างนานาถึงขั้นมีเพลงแต่งให้เขา
ชื่อเพลงว่าประสิทธิ์ผู้ให้นะคะและคนแต่งและคนร้องคือคุณแอดคาราบาล
ลองฟังเพลงเขาหน่อยไหมคะ
ดีและทรัพย์สิน แม้มาจากเด็กมีปัญหาไม่มีจะกิน แต่กลับโบยบินสู่ฝั่งฝันดังตั้งใจ
ท่านคือแบบอย่างแห่งความหวังอันยิ่งใหญ่คือ คุณแอดคาราบาลเป็นคนแต่งเองนะ
ประสิทธิ์ผู้ให้แต่ยังไงกลายเป็นผู้ต้องหาอยู่ตอนนี้นะคะประสิทธิ์เนี่ย
ที่ตกใจคือโอ้โหเดี๋ยวก่อนนะ ถึงขั้นน้าแอดแต่งเพลงให้เลยเหรอ

ทีมข่าวเรารีบยกหูหาผู้จัดการของคุณแอดคาราบาลเลยนะคะ
เรื่องนี้ผู้จัดการก็รีบชี้แจงเหมือนกันว่าเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งคิดไปไกล
อันนี้คือเป็นการว่าจ้างทำงานเท่านั้น
คือทำงานตามปกติก็มีคนจ้างมาให้โจทย์มาว่าอยากให้คุณแอดเนี่ย
แต่งเพลงแบบนี้แบบนี้ลักษณะประมาณนี้แล้วก็ให้ร้อง
คุณแอดคาราบาลก็แค่รับว่าจ้างงานนั้นมาแล้วก็ทำตามโจทย์เฉย
ไม่ได้รู้จักกันเป็นการส่วนตัวและไม่เคยเจอกันด้วย

แต่รายละเอียดอย่างอื่นไม่รู้ อ่า รับจ้างปกติเหมือนพรรคการเมือง
เหมือนใครที่จะแต่งจ้างว่าจ้างแต่งเพลงก็ตกลงในราคาเพลงละ
เท่าไหร่ในราคาที่อาอาตั้งไป
พี่รับจ้างอย่างเดียวแต่ว่าไม่เคยเจอเจ้าของกันเลย
ข้อมูลที่เขาให้มาเขาก็ให้มาหลู่ทั้งนั้นแหละถูกไหมน้อง

ค่ะอืม อ่านั่นแหละเขาก็ให้มาหรูแล้วก็แต่งตามโจทย์ที่เขาให้มาแค่นั้นเองอืม
เพราะหลายคนก็ตกใจกับเรื่องนี้ปรากฏไปดูอ้าวนี่ค่ะ
เป็นรูปภาพตัวเองสมัยก่อนเขียนข้อความในรูปก็คือ
ชีวิตไร้สาระขนาดไหนยังไม่สายเกินที่จะแก้ไข
แม้ชีวิตจะเหลือน้อยสักเพียงใดก็ยังไม่สายเกินกว่าจะทำดี
ความขัดแย้งในสังคมไทยมันมากเหลือเกิน
ขอยุติบทบาทแต่เพียงเท่านี้ดูแลตัวเองด้วยครับพี่น้อง
คนก็ตกใจหนักไปอีกว่าเอ๊ะน้าแอดกำลังจะสื่อถึงอะไร

ผู้จัดการบอกว่าที่แน่เลยคือไม่ได้เกี่ยวข้องกับประสิทธิ์เจียวกกแน่นอน
โพสต์เนี้ยแต่เกี่ยวกับอะไรอันนี้ผู้จัดการบอก

มีการกล่าวถึงประสิทธิ์เจียวกกนะคะหลังจากถูกออกหมายจับนะคะ
คือคณะก้าวหน้าเนี่ยเคยออกมาแฉนะคะ
บอกว่าเป็นเจ้าของเครือข่ายเซิร์ฟเวอร์
และเอกชนที่เกี่ยวข้องแล้วก็มีชาวเน็ตนะคะ
เขาก็ร่วมกันขุดหลักฐานด้วยนะคะ
แล้วก็เหมือนกับว่ามีการเชื่อมโยงเซิร์ฟเวอร์เครือข่ายของธุรกิจของนายประสิทธิ์ด้วย

ว่านายประสิทธิ์เคยมาออกรายการถามตรงกับคุณจอมขวัญ
เมื่อวันที่สามธันวาคมปีที่แล้ว

ในรายการนายประสิทธิ์ยอมรับ
ว่าถูกเชิญไปเป็นอาจารย์พิเศษสอนทหาร

ก็เลยอาจจะถูกมองว่าเป็นเบื้องหลัง

แล้วสองแอปนี้เป็นของบริษัทนายประสิทธิ์ด้วย

การมาออกรายการถามตรงกับคุณจอมขวัญนะคะ
TikTok ทำยังไงตัดต่อทำไง

แล้วทบออกมาแถลงข่าวอยู่หลายครั้งเนี่ย
อันนี้ก็เล่าที่มาที่ไปทบก็ไปเรียน
ทหารตำรวจ หน่วยงานราชการทุกอย่างอืม

ก็ไปเรียนได้แล้วทหารเนี่ย

เป็นองค์กรที่มีคนเข้าไปเรียนแล้วทหารก็เข้าไปเรียนเหมือนกัน

เชื่อมต่อกันเนี่ยก็คงจะเชื่อมต่อกันที่

คุณประสิทธิ์เปิดขึ้นมาเพื่อสอนทหารใช้โซเชียลมีเดีย

สอนนักเรียนจิตอาสาในโรงเรียน

ทีนี้คำถามข้อที่หนึ่งก็คือ
คุณประสิทธิ์ทราบหรือเปล่าคะว่า

ใช้ในปฏิบัติการ ไอ โอ ชัดเจนมีการ

ของ ไอ โอ เนี่ยโดยใช้สองแอปพลิเคชันนี้และข้อที่สองอันนี้

ถอดออกจาก Google Play แล้วก็
Apple Store แล้วก็ เราปิดเองนะ

ถูกเปิดโปรงเช่นกัน อันนี้คือเกิดปัญหาอะไร

ผมสอนขับรถ เขาจะไป

ของเขาแต่ถ้าเขาถามว่า

ก็ต้องวางโปรแกรมโปรแกรมใด
โปรแกรมหนึ่งที่ให้ให้เชื่อมกัน

เรื่องหนึ่ง นี่ค่ะก็ที่เคยมา

ประสิทธิ์เจียวกกตอนนี้ไม่ได้เป็น

ลงทุนกับบริษัทนี้ทุกวันนี้ต้องขายบ้าน
ขายรถหมดแบบสิ้นเนื้อประดาตัว
เลยจริงเพราะไปหลงเชื่อเขาบอกว่า
เขาลงทุนไปเนี่ยล้านสามแสนกว่าบาท

เชื่อถือมีการถ่ายรูปกับบุคคลสำ

คนก็เลยทำให้เขาหลงเชื่อค่ะ
ภาพว่าเขาเป็นอ่า
ผู้ให้เป็นจิตอาสา
เป็น ผู้มีแต่ให้แล้วก็ ผม
โครงการเขาทำโครงการคืน
คุณแผ่นดินแล้วโครงการ
นี่นี่เยอะแยะเลยคือเขาจัดฉาก

เขาวางแผนมาตั้งแต่แรกแล้วเรา

เห็นว่าภาพลักษณ์เขาน่า
เชื่อถือนะนะก็แค้นนะคะ

นี้เลยกระทั่ง ค่ะเพื่อมาขี่จัก
รยานเก่าเก่านี่นะคะ นี่เป็นแค่